คุณผู้ชมคะรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เปิดให้บริการประชาชนมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
แต่คนไปใช้บริการยังน้อยอยู่นะคุณภูริวัฒน์คุณโรสลินค่ะ
เพราะว่าหลักเหมือนกับว่าสถานีอยู่ไกล
กับแหล่งชุมชนด้วยแรงจูงใจก็เลยไม่มี
นักวิชาการก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่การวางแผน
บริหารจัดการของทางภาครัฐตั้งแต่แรกค่ะ
ส่วนการแก้ไขในระยะสั้นควรจะมีบริการรถเสริม
ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถสองแถวคอยรับส่งประชาชนให้ไปสถานีนะคะ

สำหรับการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อ
แต่ยังคงมีผู้ใช้บริการต่ำกว่าเป้าหมาย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
มองว่าคนที่ใช้บริการน้อยถือเป็นความล้มเหลวที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่การวางแผนงานโครงข่ายค่ะ
ที่ไม่สามารถสร้างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินให้เสร็จก่อน
เพราะว่าจริงแล้วรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ถือเป็นระบบขนส่งในเมืองที่จะเชื่อมต่อรับคนจากชานเมือง
ซึ่งก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นเอง
แล้วก็ระยะทางของชุมชนกับสถานีค่อนข้างห่างไกลกันนะคะ
ประชาชนก็ขาดแรงจูงใจที่จะใช้บริการ

ควรจะเพิ่มการให้บริการรถเสริมในจุดต่างไปยังสถานี
เช่นรถสองแถวหรือว่ารถตู้ก็ได้นะคะ
แล้วก็ควรเร่งจัดทำระบบตัวร่วม
เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการ
ส่วนการลดค่าโดยสารอาจจะช่วยกระตุ้นได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะ
ตอบสนองในแง่ของราคาจะมีส่วนที่เกิดในช่วงระยะสั้น
พอคนเริ่มใช้จะรู้สึกรู้ในแง่ของต้นทุนทางด้านอื่น

มันไม่ใช่มันไม่ได้สะดวกอย่างอย่างที่อยากจะให้มันเป็น
ต้นทุนทางเวลาที่เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของการเชื่อมต่ออะไรต่างๆ
พวกนี้ก็จะกลับเข้ามาสู่ต้นทุนในแง่ของการเดินทางอีก
ก็บอกเพิ่มเติมด้วยว่าระหว่างรอการเชื่อมโยง
โครงข่ายการให้บริการก็ควรจะพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีควบคู่ไปด้วย
เช่นสร้างเป็นพื้นที่ขายสินค้ามีการจัดกิจกรรม
เพื่อกระตุ้นให้คนไปใช้บริการรถไฟฟ้านั่นเองค่ะ